เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุฆ่ากันตายค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร หลังจากที่โจกระทุ่มแบนมีการยกพวก
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงอริจนตายคาที่ ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะคะ
งานนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการประกาศศักดาของเด็กเกเรในพื้นที่ค่ะ
ทำให้คนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่รู้จักกันต้องมาสังเวยชีวิต
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
กล้องวงจรปิดบริเวณสามแยกสาครเกษมถนนเพชรเกษมตำบลอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร
จับภาพเหตุการณ์วัยรุ่นยิงกันเอาไว้ได้ในภาพมีแสงระเบิดสว่างวาบถึงสามครั้ง
พร้อมเสียงปืนดังขึ้น สี่ถึงห้า นัดก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกันไป
ทิ้งไว้เพียงร่างอันไร้วิญญาณของเหยื่อที่นอนตายสยองตอนตีสองวันที่สิบแปดมิถุนายน
ตำรวจสพกระทุ่มแบนรุดไปตรวจสอบเหตุการณ์พบร่างสุธิพัฒน์หรือฟิล์มวัยสิบเจ็ดปี
ถูกยิงกระสุนเจาะหน้าอกขวานอกจากนี้ยังมีคนเจ็บอีกรายคือสุชินหรือนนอายุเท่ากัน
ถูกยิงบริเวณชายโครงซ้ายเป็นแผลชะกันหามส่งโรงพยาบาล
ตำรวจเก็บหลักฐานพบปลอกกระสุนเก้ามมสี่ปลอกหัวกระสุนสองหัว
และระเบิดปิงปองที่ยังไม่ระเบิดตกอยู่กลางถนนจึงทำบันทึกไว้
รูปคดีไม่มีอะไรซับซ้อนเป็นเหตุวัยรุ่นทะเลาะกันเล่นกันถึงตาย
นายต้าเพื่อนคนตายซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าคืนนั้นฟิล์มกับเพื่อนเกือบสิบคน
มานั่งเล่นเกมช่วงตีสองพากันขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แต่ถ้าว่ามาเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถเป็นสิบคันอยู่ฝั่งตรงข้าม
พวกนั้นตะโกนให้ของลับก่อนจะเปิดฉากปลาระเบิดและยิงปืนใส่
ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน เห็นกลุ่มวัยรุ่นครับแบบ โชว์ อะไรประมาณนี้โชว์แบบอวัยวะไม่ดีครับแบบยังไง ใช่ครับแล้วก็ ยิงมาเลยครับแบบไม่สนใจอะไรเลย แล้วเพื่อนผมก็ นอนกองตอนนั้นแล้วมันก็เหมือนมันจะซ้ำแต่เพื่อนผมขอว่าอย่า คือทำไม้ทำมืออย่างเงี้ยเหรอ ศพของ
ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดนางสาว ยายที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กยืนเกาะลงดูร่างอันไร้วิญญาณของหลานไม่ห่าง
ลักษณะสีมืดแม่ของเขาบอกเสียใจเกินจะพันนานา
ลูกชายเพิ่งจะเรียนปวชช่างไฟฟ้า
เมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งโดนยิงบาดเจ็บ
เป็นห่วงลูกแต่ก็ทำอะไรได้ไม่มาก
เพราะลูกติดเพื่อนติดเกม
หัวอกคนเป็นพ่อแม่รับไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกชายในวัยเรียน
ยืนยันเอาเรื่องคนผิดถึงที่สุด
คบเพื่อนไม่ดีก็ไม่ดีนะหนูก็บอกเงี้ยบอกน้อง มีสามอย่างเป็นนักเลงน่ะไม่คุกก็ตายก็พิการแม่ก็บอกเงี้ย ไม่ต้องเรียนแล้วแม่บอกว่าอยู่บ้านแม่จะเลี้ยงเองก็บอกเงี้ยน้องก็ไม่ฟังน้องรักเพื่อน คดีนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้ว
ในชั้นนี้พบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นในพื้นที่

ได้โพสต์เฟซบุ๊กท้าทายท้าตีท้าต่อยกับวัยรุ่นอีกกลุ่ม

จึงลงมืออย่างท้าทายกฎหมาย
ทิ้งไว้เพียงความเศร้าของพ่อแม่ผู้ปกครอง
ที่ต้องมาจัดงานศพให้ลูกชาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน